คุณผู้ชมครับอยากได้เพื่อนคุยไหม

เรียกเรียกเอ้าบางทีกวักมือเรียกแล้ว
สรุปมาหรือไม่มา
เราจะต้องมาหรือเราจะต้องไป

มานี่เร็วเร็วออกมาจากใต้ท้องรถ

มาละมานี่มา

มาละมานี่มานี่ไม่ได้ให้เรียกเรียก มานี่มาละ
มานี่ ยังไง

มาก็มาสิมาละมานี่มา

เอามาละออกมาชี้ใครจะเข้าไป

ในนี้ร่มเย็นดีนายเข้ามาสิมาคุยกัน

มะระไง มันบอกว่ามาแล้ว

มาแล้ว ก็เรียกมานี่

มาแล้ว งงแล้ว ก็ เอ้าก็มาแล้ว

อะไรคือมานี่มันมาละมาแล้ว
อะไรคะ คือหมาเนี่ยมันชื่อมาระ

เรียกกันอย่างนี้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเออ

มันยกมืออย่างนี้บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเรียกเราหรอก
กำลังเช็ดหน้าเช็ดตามัน เช็ดหน้าเช็ดตา

รู้แล้วว่ามันไม่ต้องทำออกมาดีกว่า
ตอนนี้ออกมาแล้วนะมาแล้วนะออกมาแล้วนะจ๊ะ